ปิดท้ายเบรกนี้นะคะก็อิงกระแสนิดนึงละกันนะคะ
ก็ปีนี้วันนี้มาคุอยู่เหมือนกัน

ก็ไปถามถ่ายถึงน้องแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ซึ่งพี่แจ๊กกะเรียนไปเจอที่ประเทศลาวนะคะ

คือพักหลังจะเห็นน้องแพนเค้กถ่ายรูปกับท่านนักการเมือง
หลายท่านอยู่บ่อยครั้งนะคะ
รวมไปถึงร่วมกิจกรรมนะคะนู่นนั่นนี่ต่างมากมาย

อย่างภาพเมื่อสักครู่เขาถ่ายกับนายกตู่
ก็เลยไปถามไทยนะคะว่าปูทางมาแล้วหรือเปล่า
จะเล่นเข้าสู่เส้นทางการเมืองหรือเปล่า
ไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่าว่าเธอจะตกใจหรือเปล่าเพราะพูดถึงเรื่องนี้นะคะ

การเมืองบ้างไหมคะใกล้เลือกตั้งแล้ว

อันนี้อาจจะในฐานะศิลปินนักแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะมีแพลนมีน้องมิคทองระยะอะไรอย่างเงี้ย
ที่เรามีโอกาสได้แบบช่วยเหลือในกิจกรรมของเขา
ได้บอกต่อกิจกรรมดีของเขาค่ะ

ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นแฟชั่นโชว์นะคะ

เพราะว่าอย่างที่ทราบถ้าใครตามไอจีน้องแพนเค้กเนี่ย

ปรากฏว่าคุณผู้ชมช่วงหน้าฝนค่ะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันขึ้นเลื้อยขึ้นมา
แล้วก็กัดเจ้าตัวนี้เข้าไปนะคะ
แล้วก็ไม่สบายเฉียดจะตายกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
คนรักหมาเนี่ยโอ้โหทำใจไม่ได้นะคะ
น้องเพนเค้กนะคะพา
แล้วก็แบบไม่เคยเห็นลูกเป็นแบบนี้คือ
เขาบอกว่าถ้าโดนแบบจังนี่คืออาจจะน็อกไปแล้วไงพี่แจ๊ค
คือคงแบบไปเลยอย่างเงี้ยแต่นี่คงโดนแบบไม่เยอะมากเลย
แต่นี่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเรื่อยค่ะ
วังนะคะเพราะหน้าฝนเนอะจริงอันตรายมากค่ะแล้วยิ่งแบบว่าอาจจะพื้นที่รกต้นไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จะเจองูเงี้ยเขี้ยวขอได้อะไรอย่างนี้
ก็ต้องระวังนะคะใครที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยหมาเลี้ยแมว
เพราะว่าเรื่องใกล้ตัวแบบนี้โอ้โหมันก็น่ากลัวนะคะ